เมื่อวานลงแข่งขันไปแล้วนะครับในเซชั่นแรก

จังหวะเปิดตัวของเขานะครับ

ปรากฏว่าพอจะเดินนะครับ
มันมีจุดเปิดตัวแล้วเดิน

นี่ครับเพลงขึ้นเพลงพี่ตูน
คือด้วยความตื่นเต้นอ้าวนี่ครับกลายเป็นมุกตลกน่ารักเลยนะครับ
มุกเป็นมุกเหรอ มุกหรือเปล่า ทีม งานถ่ายทอดสดยิ้มเลยนะครับคือเมื่อวานเนี่ยตามอยู่สุดท้ายจบไป
ผมดูจนจบเลยนะ เก้าเฟรมนะครับ session แรกตามอยู่หนึ่งต่อแปด ครับ อ่าฮะ อ่าฮะ
ได้มาเฟรมเดียวนะครับไปได้ในเฟรมที่ห้า
ต้องยอมรับว่าเมื่อวานเนี่ยนะครับคือเขาต้องสู้กับตัวเองก่อน
มันตื่นเต้นจริงมันเป็นสนามที่มีแฟนสนุกเกอร์อยู่ใกล้ข้างหลังเรา
แล้วเวลาแทงผิดพลาดนะครับจะมีช็อตหัวเราะ อ่าฮะ
คือบางทีเราไม่มั่นใจไงคือลูกง่ายเมื่อวานเนี่ย
ลูกขนมขนมที่เขาเคยแทงได้จ่อเขาต้องแทงพลาดเลย
คือมันเป็นเรื่องของสมาธิตัวเองวันนี้ผมว่าน่าจะกลับมาให้ได้
หมายของหมูเขาไม่ได้หวังชนะหรอกนะครับไปครั้งแรกเนี่ยมันคือ
รายการที่ยิ่งใหญ่สุดในโลกก็คิดว่าผมว่าได้อย่างน้อยนะครับ
ได้เพิ่มมาสัก สามสี่ เฟรมนี่ก็เก่งแล้วแต่มันเป็นเรื่องยากเพราะว่า ครับ
ถึงสิบเฟรมก่อนชนะแล้วเขาได้ไปแล้วแปดเฟรม
อีกสองเฟรมนะครับวันนี้หนึ่งทุ่มลุ้นเชียร์กันเดี๋ยวผมจะช่วยติดตามดู
แล้วพรุ่งนี้เดี๋ยวมาดูผลการแข่งขันกัน เราส่งกำลังใจไปให้แล้วกันนะฮะ
ความกดดันในตัวเองให้ได้ส่งกำลังใจไปเชียร์นะคะ